สวมแว่นตาสามมิติก็สามารถตอบโต้ในสิ่งที่เราเห็นผ่านแว่นได้
ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัส นั่ง ยืน หรือก้มตัว
ที่มีความเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น
อย่างเช่นเราใส่กล้องไว้ที่ไว้ที่ตาเนี่ยนะครับ

ท่านเข้าไปอยู่ในสถานที่
และตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างในสถานที่รู้สึกเสมือนเหมือนจริงมาก
เทคโนโลยีใหม่ที่เปิดให้ทดลองใช้
เป็นเกมรูปแบบใหม่ที่จำลองโลกเสมือนจริง
ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้หลุดเข้าไปใช้ชีวิตในสถานที่จริง
พร้อมภารกิจท้าทายในเกม

และแชร์ประสบการณ์ในโลกจำลองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ไปยังโซเชียลมีเดียได้ด้วย
ศิลปินสตรีทอาร์ตชื่อดังของเมืองไทย

โดยไม่จำเป็นต้องชมในโรงภาพยนตร์
นอกจากนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาแล้ว
มีผู้ใช้งานมากกว่า เจ็ด ล้านราย
อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุม สองล้านแปดแสน ครัวเรือน